ดูความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจลงพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
แล้วก็ยาลดความอ้วนลีเนี่ยนะคะ
แต่ดูเหมือนว่ามันจะบานปลายนะคุณสุภาษารา
เพราะว่าวันนี้ตำรวจถือหมายค้นและหมายค้น
ลงพื้นที่ไปตรวจค้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เพราะว่าลงไปพื้นที่ไปเจอกับพันธุ์ตำรวจโท
สันทนาอดีตข้าราชการตำรวจไปประจันหน้ากันเลย
แล้วก็บรรยากาศบางช่วงบางตอนตึงเครียดเลยนะคะ
แล้วก็มีการไล่ตำรวจชุดตรวจค้นให้กลับไปด้วย
ใช่ค่ะเมื่อภาพสักครู่นี้นี่ตรงนี้เลยค่ะ
นี่เป็นจุดที่เขาเป็นศูนย์ศูนย์เปิดใหม่เลยนะคะ

สืบสวนสอบสวนตลาดใหม่ดอนเมือง
จุดนี้นะคะทางรองพบตรพลตำรวจเอก
วิราชัยทรงเมตตานี้มาเปิดไปช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เป็นจุดสำคัญถ้าแม่ค้าจะเข้าไปขายของ

ต้องไปแจ้งก่อนนะคะว่าอยู่ล็อกไหน

นี่แหละศูนย์นี้แหละที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยนะคะ

เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่เอกชน
วันนี้ก็เลยมีการโหร้องไล่ตำรวจกันด้วยค่ะ
โดยชุดตรวจคนที่ลงไปเนี่ยนะคะ
นำโดยพลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง

ครีมบำรุงผิวผิดกฎหมายค่ะ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ออย.
แล้วก็ไปตรวจค้นร้านค้า
ภายในตลาดใหม่ดอนเมืองอีกครั้ง

นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย นาย
บุกเข้าไปตรวจค้นร้านค้าในตลาด

มีบางร้านไหวตัวทัน
รองพบตรคาดการณ์ว่าน่าจะมีข่าวรั่ว
น่าจะมีคนเอาข่าวไปบอกพ่อค้าแม่ค้า
ในวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปอีกครั้งค่ะไปตรวจสอบ
พอลงไปปุ๊บก็เจอเลยค่ะ
อดีตข้าราชการตำรวจพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
ซึ่งถามว่าพันธุ์ตำรวจโทสันทนาเกี่ยวอะไร
เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้เนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
นำพ่อค้าแม่ขายมาประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยไฮไลท์เลยนะ
คือยื่นหนังสือให้ลื้อถอนศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าสอบสวน
ตลาดใหม่ดอนเมืองออกจากพื้นที่
เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นที่ของเอกชนแล้วก็ไม่มีการขออนุญาตจัดตั้งด้วย
โดยระหว่างนั้นพันธุ์ตำรวจโทสันทนา
ก็มีการโตเถียงแล้วก็ปะทะคารมกับพลตำรวจตรีนราเดช
ทำกลางเสียงโหร้องของชาวบ้านของพ่อค้าแม่ขาย
บางคนก็ปรบมือเอาเฮกันเข้าไปเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงกันหน่อยค่ะ
ผมผมเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้สื่อทุกคนอยู่
เพราะผมกำลังจะเชิญเขา ทำงานไม่ได้
ไม่ใช่คุณไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวคุณอยากทำนี่นะ
มีหนังสือมาแล้วว่าเชิญพวกคุณไปนู่น
คุณจะไปพื้นที่สาธารณะตรงไหนศูนย์ของคุณคุณออกไป
นี่พื้นที่เอกชนนะพื้นที่นี่เอกชนเดี๋ยวคุณเชิญออกไป
คุณไปนั่งตรงไหนกลางเต็นท์กี่เต็นท์คุณออกไปเลยในที่สาธารณะ

เอาคุณเอาเรื่องนี้ก่อนไหมคุณจะได้ทราบ
เนี่ยค่ะ
ก็เสียงชาวบ้านโหร้องแบบนี้เนี่ยนะคะ
จากนั้นค่ะพลตำรวจตรีนราเดชก็เดินออกไป

เดินออกไปปล่อยแถวตำรวจที่จะเข้าไปตรวจค้น
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็พยายามที่จะเข้าไปยื่นหนังสือ
เพื่อให้ไล่ตำรวจค่ะไล่ตำรวจออกจากพื้นที่
ก็เลยจุดนี้เกิดการปะทะคารมขึ้นกันอีกครั้ง

แล้วก็ไม่มีการรับหนังสือไล่ออกจากพื้นที่ด้วย

ให้ไล่ตำรวจที่จะไปตรวจค้นออกจากพื้นที่

ลงมาตั้งแถวเตรียมเข้าค้นต่อด้วย
นี่นะคะก็บรรยากาศตึงเครียดพอสมควรค่ะ
แต่ว่าที่สุดแล้วก็มีการลื้อเต็นต์แล้วก็เก้าอี้
ที่จะใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าออกไป
ขึ้นรถกลับไปหมดเลยนะแล้วก็ออกไปจากตลาดทันทีค่ะ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ตรวจค้นไม่เป็นไร

เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจโทสันทนาบอกว่า
คุณมีหมายมาห้าหมายแต่มีร้านเนี่ยห้าร้อยร้านค้า
คุณจะมาค้นอะไรล่ะหมายคุณมาถูกไหม

แล้วมาตั้งศูนย์แบบนี้เป็นการตั้งศูนย์แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย

เออที่สำคัญค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ออยก็เลยนำกำลังไปตรวจค้น
แผงค้าในตลาดโดยสามารถเข้าประตูด้านหลังได้

เนื่องจากว่ามีการล็อกประตูเข้าออกของตลาด
พร้อมกับห้ามสื่อมวลชนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
โดยอนุญาตให้เพียงผู้ที่สมัครใจเข้าไปตรวจค้น
โดยมีการวางกำลังบริเวณนั้นอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ

เพราะว่าเขาก็มารอเข้าแผงของเขาเหมือนกันนะ

ตำรวจมาปิดตลาดแบบนี้เข้าไปขายของไม่ได้เลย
และค่าเช่าแต่ละเดือนเนี่ย สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทคุณ
แล้วก็ยอมรับว่าในร้านของตัวเองก็มีสินค้า
ที่ถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายบ้าง
แต่หากตำรวจจะเข้าค้นก็ยินดีนะ
เพราะถ้าตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้ขายของเหมือนเดิมอ้าวยอม
ยอมยอมนะคะเพราะว่าจะได้มีรายได้เข้ามา
เพราะว่าจะปล่อยให้ปิดแล้วก็ไม่ได้ขายของ
ค่าเช่าเนี่ยก็ต้องจ่ายทุกเดือน สามหมื่นสี่หมื่นนะคุณ

หลังจากที่ตำรวจวางกำลังกดดันอย่างหนัก

ก็พยายามที่จะขนของออกจากร้าน
ทำให้ตำรวจก็เลยจับกลุ่มแล้วก็นำของกลางไปตรวจสอบนะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังกวาดล้าง
พร้อมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ครีมบางส่วนที่ผิดกฎหมาย

ส่งสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ